จันทร์จะพาคุณผู้ชมไปยืดเส้นยืดสาย

เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ
ก้องห้วยไร่นักร้องขวัญใจมหาชนเนี่ย
เขากำลังจะออกวิ่งมาราทอนคุณ
กิโลเมตรในสิบแปดอำเภอของจังหวัดบ้านเกิด

เพื่อหารายได้ค่ะไปซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ
ช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างในจังหวัดบ้านเกิดนั่นเอง
บรรยากาศตอนนี้เขาจะวิ่งไปถึงไหน

ส่งไปหาสาวสวยพี่สาวของเราเลยนะ
แจ๊กกะรีนตอนนี้ประจำอยู่ที่จังหวัดสกลนครแล้ว

สวัสดีค่ะแจ๊กกะลีนนะคะตอนนี้อยู่สกลนคร
และนี่เลยค่ะด้านหลังค่ะก็จะพาไปเบิง

ก็มือนี้นะคะแจ๊กกะลีนก็มาสกลนคร
กับโครงการของไอกองห้วยไล่นะคะวิ่ง

สวัสดีค่ะ สวัสดีอ้าย
เป็นเป็นจุดพักจุดแรกครับเป็นจุดพักจุดแรกของของของการวิ่งตอนเช้า
เนี่ยเบล น้องเบลน้องเบลน้องเบลมาด้วยนะครับ ครับ เป็นจังไหนครับ
โครงการนี้ไปไปไงมาไงถึงได้เกิดโครงการนี้ค่ะ ก็
ตามเจตนารมณ์ของพี่ตูนบอดี้สแลมครับเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้มันสิ้นสุดอยู่เชียงรายนะครับ
เส้นชัยอยู่หันผมก็เลยเอาเจตนารมณ์ของเพื่อนมาสานต่อครับใช้คำว่าบ้านเกิดเฮาครับ
ก้าวตามห้อยซอยบ้านเกิดครับ อ่าเห็นบอกว่าเป้าหมายนี่สิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน แต่เมื่อเช้าเนี่ยแถลงข่าวได้ไปจักไหนครับ เมื่อเช้านี้ได้สิบเอ็ดล้านแล้วครับ
สิบเอ็ด ล้าน สิบเอ็ด ล้านแล้วนะครับก็ดีดีใจดีใจครับที่พี่น้องบ้านเฮาอันเพิ่นเพิ่นเห็นงามน้ำ
เพิ่นเห็นดีงามนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ และกันยังขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ทั่วทั่วทั่วประเทศพร้อมนะครับนี่ก็ฝากด้วยนะครับผม คือเอ่อชาว
ไทยทั่วประเทศก็บริจาคได้ แมนแมนแมนครับมาซอยซอยกันครับผมเพราะว่า
ศูนย์โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนี่ไม่ได้มีแค่คนสกลนครมารักษาด้วยความที่
มันเป็นมันเป็นแม่ข่ายมีมุกดาหารมีมุกดาหารนครพนมนะครับอ่า
บึงกาฬนะครับละแวกนี้ก็มารักษาอยู่โรงพยาบาลเดียวกันนี่นะครับผม
ก็ได้เครื่องซอยหายใจเครื่องหลายๆอย่างก็ดีครับผมดีใจหลายๆครับ
วันไอ้กล่องซีวิงไปไปไปตามสุสุธีเลยแม่นบ่ หามือสิบเก้าอำเภอครับ
สิบเก้าอำเภอ ใช่ห้าร้อย ห้าร้อยสิบสามกิโลเมตร วิ่งแล้วก็ปั่น
เดี๋ยวมีปั่นจักรยานต่อครับ จุดนี้คือเป็นจุดพักแรก
แล้วก็จะปั่นจักรยานเพราะด้วยความที่ความห่างของตัวอำเภอแต่ละอำเภอ
ค่ะน้องเบลจังใส่ไว้บ่ค่ะ อ๋อค่ะและไอ น่าจะไว้ค่ะว่าไว้ก็ต้องไว้
ฝากบอกไทยรัฐทีวีบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
น้ำแน่ค่ะซอยบริจาคหรือแบบติดตามจังใส่มาก
ครับนี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยรัฐทีวีแล้วก็บันเทิงไทยรัฐ
นะครับทุกๆคนด้วยนะครับร่วมเป็นกำลังใจให้คนจังหวัด
ครแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มาวิ่งแล้วก็ขอรับบริจาค
นะครับเพื่อเป็นการหาทุนเพื่อที่จะไปสมทบในการซื้ออุปกรณ์การแพทย์

ซีซีเหมือนไอไอตูนก้อยป่ะคะ

ที่เบลนี่คือสิได้หามขึ้นรถเรื่อยๆครับ

เดี๋ยวสิติดตามดูข่าวไอกล้องเลยนะคะ

ที่สกลนครสดจริงค่ะ

ก็ติดตามดูได้ตอนเที่ยงสี่สิบห้านะคะ
แจกรินเมื่ออะไรเด้อค่ะ
จาคให้กับโรงพยาบาลที่สกลนครด้วยอย่างที่บอกไป

พี่ก้องบอกแล้วว่า พี่น้องชาวภาคอีสานเนี่ยอาจจะ มารักษาที่โรงพยาบาลนี้กันเยอะ เลยทีเดียวไม่ใช่จะเฉพาะแค่คนในอืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
นั้นเองนะคะมีทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งปั่น ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตร เอาใจช่วยพี่ก้องแล้วก็น้องเบลด้วยรวมไปถึงทีมนักวิ่งทุกคนเลยนะคะ